ไปดูที่จังหวัดอุดรธานีกันหน่อยนะคะ

เขาเลี้ยงสุนัขที่มีลักษณะพิเศษ
คือมีทั้งหมดยี่สิบสองนิ้วนะคะ

เจ้ามงคลเนี่ยนะคะที่ชื่อว่ามงคลเพราะว่า

แทบทุกงวดเลยนะงวดหนึ่งก็ได้๑๒๐๐

ถูกคนร้ายสามคนลงมือฆ่า

ชอบเข้าไปกัดวัวแล้วก็เป็ดไก่ที่เลี้ยงไว้
คนร้ายสามคนนั่นก็คือนายสมพงศ์เสน่ห
ขำอายุ เจ็ดสิบสาม ปี นายจันรักหารินสไลอายุ สามสิบสาม ปี
และนายนรงศักดิ์ตรชูอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
พาตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีนะคะไปดูบ่วงกับดักสุนัข
ที่รัวบ้านของนายสมพงศ์ในตำบลหนองคำอำเภอเมืองอุดรธานี
ซึ่งทำด้วยไม้ยูคาลิปสตัสยาวประมาณห้าเมตร
คล้ายกับบ่วงกับดักหนูนะคะ
หลังจากที่ถูกนายเทพธรรมสายสิงอายุสี่สิบปี
แจ้งว่าถูกผู้ต้องหาทั้งสามคนลงมือฆ่าสุนัขที่เลี้ยงไว้

ก็คือเอาเนื้อสุนัขไปกินนะฮะโดยก่อนหน้านี้ประมาณสองสัปดาห์
เพราะว่าสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้หายไปรวมทั้งหมดสี่ตัว
ออกตามหาแล้วไปพบนายสมพงศ์และพวกกำลังถือถุงปุ๋ย
และในถุงนั้นมีสุนัขของตนเองอยู่คุณผู้ชมโอ้โหก็อึ้งสิครับ
เขาบอกว่ามีการนำไปวางไว้หน้าบ้านของนายสมพงศ
แจ้งจำรวจไปตรวจสอบแล้วก็จับกลุ่มนะครับ
ส่วนสุนัขที่กลายเป็นศพคือเจ้าเงินล้านครับ
อายุหนึ่งปีหกเดือนถูกทุบที่หัวจนยุบ
โดยสุนัขตัวนี้อย่างที่บอกไปลักษณะพิเศษคือ
นิ้วเท้าด้านหลังเนี่ยมีข้างละหกนิ้วรวมทั้งหมดมียี่สิบสองนิ้วนะครับ
ซึ่งเจ้าของเชื่อว่าเป็นสุนัขมงคลเพราะว่าตั้งแต่เลี้ยงมา
ให้โชคนะฮะถูกรางวัลเป็นลอตเตอรี่
เลขท้ายสองตัวบ้างสามตัวบ้างแทบจะทุกงวด
งวดละประมาณ หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น บาททีเดียวครับ
หายไปทีละสอง ครับวันนี้คือก่อนหมาตัวนี้หายไปหายไปสองคืนแล้วครับ ถึงมาโดนขามัน อันนี้เงินล้านครับมันมัน มัน หายทีละสอง ซื้อซื้อมาจากไหนครับหมา เงินล้าน
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะคะนายสมพงศ์เจ้าของบ้านยอมรับสารภาพว่า

เป็นคนลงมือฆ่าสุนัขรวมสามตัว
และทุกครั้งจะให้นายจันรักและนายนรงศักดิ์
นำสุนัขไปแต่ไม่ทราบว่านำไปกินหรือนำไปฝัง
เพราะส่วนตัวไม่กินเนื้อสุนัขอยู่แล้ว
แล้วก็ขอชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย
ก่อนที่จะควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายที่โรงพัก
ซึ่งคู่กรณีทั้งสองฝ่ายก็ในที่สุดยอมความกันนะคะในชั้นพนักงานสอบสวน
โดยให้ชดใช้ คือเป็นสินทรัพย์เนี่ยนะคะแทนเป็นลูกวัวหนึ่งตัวค่ะ
หรือเขาคิดว่าเป็นสุนัขมงคล
ก็เลยพอเอาไปกินแล้วจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ

อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าผิดอยู่แล้วครับ
อันนี้ก็เป็นสุนัขของคนอื่นแล้วก็ไปฆ่ามันแบบนี้นะฮะ